ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีกันต่อนะครับ
สองวัยรุ่นเหิมเกลิมเลย
เอาปืนจี้คอชายอีกคน
จากนั้นสองวัยรุ่นรุมทำร้ายเขานะฮะ
แบบไม่แคร์สายตาชาวบ้านที่อยู่รอบข้างและเห็นเหตุการณ์นะฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะภาพเหตุการณ์อุกอ่านจริงนะครับ
เอาปืนมาจ่อคอเขาแล้วก็มาทำร้ายเขา

จี้คอกันง่ายแบบนี้เลย

เจ้าหน้าที่ไล่กล้องในซอยเอาตัวมารับโทษตามกฎหมายด้วยอันตราย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะเวลาประมาณเที่ยงครึ่งของวานนี้

เกิดขึ้นภายในซอยงามวงวาน ยี่สิบห้า ตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีฮะ
จุดที่สองวัยรุ่นห้าวก่อเหตุนี้
เป็นที่จอดรถจักรยานยนต์ข้างร้านสะดวกซื้อ
ก็เป็นย่านชุมชนผู้คนพลุกพลาดเลยนะฮะ
คนถ่ายคลิปก็คือนางสาวลิ
นางสาวลิเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าเห็นพฤติกรรมกลางของสองวัยรุ่น
ก่อเหตุแบบไม่แคร์สายตาใคร
อยู่เอาปืนไปจี้คอจี้ท้ายทอยของผู้ชายอีกคน
ที่เขานั่งคล่อมจักรยานยนต์อยู่

โดยอีกฝ่ายเนี่ยโอ้โหไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับ
เธอก็ได้ตะโกนไปนะเพราะสงสารคนที่โดนทำร้าย
ตอนนั้นนะเธอบอกโอ้โหไม่รู้สึกกลัวนะ
แต่รู้สึกว่าทำไมถึงไปรุมเขาทำไมถึงไปจี้คอ
ทำไมถึงเอาปืนไปจี้เขาแบบนี้นะครับ
พอหลังเหตุการณ์ผ่านไปแล้วเธอเป็นคนถ่ายคลิปด้วย
บอกอ้าวมาคิดอีกทีหรือเธอจะไม่ปลอดภัยด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเธอเป็นคนถ่ายคลิปแล้วเอาหลักฐาน มาเปิดเผยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เธอไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพรัฐนาธิเบสไว้แล้วนะฮะ
โดยภาพวงจรปิดหลังก่อเหตุนะครับ
ก็เห็นสองวัยรุ่นพากันเดินทะลุ
ไปที่ซอยงามวงวาน ยี่สิบสาม อย่างใจเย็นด้วย
นี่หลังจากเหตุการณ์ที่ไปเอาปืนจ่อคอเขา
แล้วก็ไปรุมทำร้ายเขาแล้วก็เดินออกมาแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีชายขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามารับตัวสองวัยรุ่นนี้ออกจากพื้นที่ไปนะฮะ
ขณะที่ชายที่ถูกทำร้ายตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความแต่อย่างใดนะครับ
แต่ทางสพรัฐนาธิเบสก็อยากให้เข้าพบตำรวจ
จะได้เป็นคดี
แล้วก็จะได้หาหลักฐานในการที่จะควบคุมตัวสองวัยรุ่นนี้นะครับ
แล้วก็มาดูซิว่าสาเหตุที่สองวัยรุ่นนี้
ถือปืนมาจี้คอมากร่างแบบนี้มาทำร้ายคนอื่นเขาแบบนี้

ก็แน่นอนนะผิดเรื่องของพรบออาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ